ผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาถูกญาติดูถูก

เอามีดไปแทงญาติผู้หญิงคนนั้นจนเขาบาดเจ็บ
ผู้หญิงก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากสามีแล้วก็พ่อ
ผู้ก่อเหตุยังไม่ยอมลดละเดินตามไป
เอาปืนไปยิงพ่อกับสามีของผู้หญิงคนนี้จนเสียชีวิตสองศพ

โอ้โหเหตุการณ์นี้สามศพเลยครับแล้วก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าในบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลนาครัวอำเภอแม่ทะที่ลำปาง
ตำรวจพร้อมกู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนี่ชาวบ้านก็มุงดูกันเต็มไปหมดเลย
ที่เกิดเหตุบนถนนคอนกรีตหน้าบ้านหลังนี้
มีศพของนายอำพลสายก้อนอายุห้าสิบสองปีสภาพศพนอนคว่ำหน้าอยู่
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นที่ราวนมขวาหนึ่งนัด
ใกล้กันมีศพนายอินแก้วพรมดำอายุเจ็ดสิบปีนะฮะสภาพศพนอนคว่ำหน้าเช่นเดียวกัน
ก็ปืนลูกซองสั้นกระบอกเดียวกันยิงที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัดเสียชีวิตสองศพเลย
ที่บริเวณในบ้านเนี่ยไปเจอศพอีกคนนึงคือนายสมทบสายก้อนอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งจริงแล้วคนนี้เขาเป็นคนก่อเหตุทั้งหมดตั้งแต่แรก
สภาพศพเขาใช้ปืนลูกซองสั้นยิงตัวเองตายที่ขมับขวา
ปลายเท้าปืนลูกซองตกอยู่หนึ่งกระบอกในกระเป๋ากางเกงมีมีดพับหนึ่งเล่ม
แล้วก็กระสุนปืนลูกซองอีกหนึ่งนัดตำรวจก็เก็บทั้งหมดเป็นหลักฐานนะครับ
แล้วก็มีคนเจ็บอีกหนึ่งคนชื่อว่านางพันนีสายก้อนอายุห้าสิบเอ็ดปี
จะเห็นว่าเขานามสกุลเดียวกันนะก็เป็นญาติกัน
คนนี้ถูกแทงเข้าที่บริเวณหน้าอกหลายแผลบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เอาส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ก่อนเกิดเหตุนายสมทบผู้ก่อเหตุเดินไปหานางพันนีก่อน
แล้วก็เอามีดจ้วงแทงนางพันนีจนบาดเจ็บสาหัส
นางพนีวิ่งตามถนนครับตะโกนขอความช่วยเหลือ
ก็คือไปหาสามีคือนายอำพลแล้วก็ไปหาพ่อคือนายอินแก้ว
สองคนนั้นก็วิ่งออกมาห้ามนะฮะแต่นายสมทบยังคุ้มครั่งอยู่
เอาปืนลูกซองจ่อยิงพ่อกับสามีจนเสียชีวิตนะฮะ
นางพันนีเห็นท่าไม่ดีก็เลยวิ่งไปหลบซ่อนตัวในบ้าน
นายสมทบผู้ก่อเหตุพยายามเดินหานางพันนีแต่ว่าหาไม่เจอ
แล้วก็ไปนั่งอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้านเหมือนคิดได้ว่าฆ่าคนตายไปแล้ว
ก็เอาปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเองตายเพื่อหนีความผิดครับ
คือแรงจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้
ยังไม่ทราบว่าทำไมนายสมทบถึงคุ้มครั่ง
เหตุเขาบอกว่ามันเป็นปัญหาเรื่องของที่ดิน
ผู้ก่อเหตุอาจจะคับแค้นใจเพราะว่าเคยถูกนางพันนีคนบาดเจ็บ
เคยขอซื้อที่ดินของบ้านเขานะฮะแล้วก็เหมือนเคยถูกดูถูกอะไรประมาณนั้น
มันเป็นปมในใจที่เหมือนเคยถูกดูถูกถูกเหยียดหยามอะไรประมาณนี้
แล้วก็คุ้มครั่งมาล่าสุดก็ก่อเหตุแทงแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต
เหตุการณ์นี้สามศพด้วยกันนะครับ